อยู่ก็ถอนหายใจแล้วก็หิว

อยากจะพาไปหาอะไรทานไปกินขนมหวานกันหน่อย
อย่างขนมหม้อแกงถ้าหม้อแกงต้องไปที่ไหน
ที่บ้านเลขที่ สี่สิบ หมู่ที่ ห้าตำบลหนองบัว จังหวัดตรัง เขากำลังรินใส่เทใส่ลงไปใน

กะลา คิดเป็น เดือนหนึ่งอะเดือนหนึ่งก็ขายได้ประมาณสักห้าหมื่นกว่าบาท เฮ้ย แบบนี้มันไม่ใช่รายได้เสริมแล้ว ใช่แล้วล่ะครับโอ้โหก็ต้องไปถามเจ้าของไอเดียก็คือคุณจิรพันธ์โพสี เธอบอกว่าตอนแรกก็อยากจะขายขนมหม้อแกงธรรมดาอื้อ ฮือ รายได้ดีนะ ครึ่ง แสนชนะ พูดไป โห รายได้ดี มาก มันเป็นราย ได้หลักเลยล่ะคุณ เออทั่วไป